ดูเรื่องนี้ก่อนค่ะมีนักจัดรายการวิทยุคนหนึ่งนะครับ
อายุสี่สิบสามปีพ่อบอกนะพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยเมากัญชา
กัญชาแล้วอารวาสคว้ามีดไล่ฟันพ่อ
พ่อก็เลยยิงสวนยิงสวนใส่ไปค่ะลูกชายตายฮะโอ้โห
เกิดขึ้นที่บึงการครับเหตุการณ์นี้แต่พ่อบอก
โอ้โหพ่อทนมาหลายปีแล้วลูกชายนี่แบบดุดาอารมณ์ร้อน
เมากัญชาเสพยาเสพติด แต่เขาเป็นนักจัดรายการวิทยุในพื้นที่นะ
พ่อก็เลยยิงไปเลยฮะเสียชีวิตเลยนะครับ

ในพื้นที่หมู่สามบ้านหาดแห้ตำบลโคกกว้าง
อำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาฬ
คนที่เป็นมือปืนแล้วก็เป็นพ่อผู้ตายนะฮะชื่อว่านายกานีเห็มสิงอายุเจ็ดสิบหกปีนะฮะ
ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับยืนถือปืนลูกซองรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ยังมีกระสุนในรังเพลิงอีกสี่นัด ที่สนามย่าข้างบ้านมีกองเลือดอยู่
แล้วก็มีมีดพระยาวประมาณหนึ่งฟุต ตกอยู่หนึ่งเล่มนี่นะฮะ
ปืนเนี่ยของพ่อ มีดเนี่ยของลูก ค่ะนะฮะลูกชายชื่อว่านายนวพลเหมสิงชื่อเล่นชื่อนุอายุสี่สิบสามปี
เสียชีวิตจากการถูกยิงเข้ากลางหลังทะลุหน้าอก ญาติที่เห็นเหตุการณ์ทราบข่าวเนี่ย
เขาแจ้งกู้ภัยให้ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
นายกานีบอกว่าลูกชายเป็นนักจัดรายการวิทยุนะครับมีชื่อในการจัดรายการเนี่ยเขาจัดรายการเพลงชื่อนุนวพล
ชื่อเล่นชื่อนุชื่อจริงชื่อนวพล แต่ลูกชายชอบเสพกัญชา เวลาเมากัญชาเนี่ยจะขาดสติ
แล้วชอบทำลายข้าวของที่บ้าน ห้ามก็ไม่หยุดแม้แต่พ่อแท้เวลาไปห้ามก็โดนทำร้าย
ซึ่งนายกานีบอกว่า ลูกชายเป็นแบบนี้มาหกปีแล้วบางครั้งเนี่ยหนักถึงขั้น
แอบเอาน้ำกรดไปเทใส่โอ่งเก็บน้ำที่บ้าน หวังจะฆ่าพ่อกับแม่
นี่แบบนี้เลยฮะ ก่อนเกิดเหตุลูกชายเมากัญชาอารวาสตั้งแต่เก้าโมงเช้านะฮะ
นายการนีบอกว่าก็เข้าไปห้าม ให้หยุดทำลายข้าวของที่บ้าน
แต่ว่าลูกชายกลับไปคว้าเอามีดพระมาไล่ฟัน จนเขาเนี่ยต้องวิ่งหนีรอบบ้าน
อันนี้นายกานีสารภาพให้การอ้างกับตำรวจแบบนี้นะ
นายกานีบอกว่าโชคดีตอนนั้นเขาวิ่งหนีขึ้นไปบนบ้านได้ทัน
แล้วก็ปิดประตูทางขึ้นบ้านเอาไว้ พร้อมกับไปคว้าเอาปืนลูกซองยาว ที่อยู่ที่บ้าน
แล้วก็ยิงสวนลงมาจากหน้าต่างก็ยิงแบบกะว่ายิงสวนลงมา
เข้ากลางหลังทะลุหน้าอกลูกชายฮะโอ้โหนอนฟุบเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นอะ
แล้วก็เรื่องการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่ฮะถูกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
นายนวพลเห็มสิงลูกชายวัยสี่สิบสามปีสภาพศพ
ถูกปืนลูกซองยาวยิงเข้ากลางหลังทะลุหน้าอกหนึ่งนัด
เสียชีวิตอยู่คาที่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหาดแห้อำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาล
เพื่อจะไปดูกันหน่อยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นอย่างนี้จริงไหมอย่างที่พ่อเขาให้การกับตำรวจนะ
ทำไมพ่อแท้ถึงใช้ปืนเนี่ยยิงลูกตัวเองจนเสียชีวิต
ลูกเป็นนักจัดรายการวิทยุเมากัญชาอารวา
ทำลายข้าวของที่บ้านจริงหรือเปล่าคุณภูริพัฒน์ก็พยายามไปพูดคุย
สอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะฮะแต่พอไปถึงต้องตกใจ
อืม ตกใจเพราะว่าเจอนายกานี ที่เป็นผู้ต้องหาแล้ว
เป็นพ่อของผู้ตาย อยู่ที่บ้าน นะ
กำลังนั่งกินเหล้ากับเพื่อนบ้านอยู่หน้าบ้านอ้าวนี่ฮะแล้ว
อายุเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกแล้วครับ
คือนายกานีเขาบอกว่าเมื่อวานเขารอมอบตัวกับตำรวจ
ถูกแจ้งข้อหาอะไรเสร็จเขาก็ใช้หลักทรัพย์ประกันตัวออกมามูลค่าสี่แสนบาท
เมื่อวานก็ได้รับการปล่อยตัวมาเพราะว่าตำรวจบอกว่าเขาไม่ได้หนีไง
รอมอบตัว วันนี้คุณภูริพัฒน์ไปก็เจอพอดีเลย

ก็ คือยังไงคือย้อมใจหรือเสียใจ
อาจจะเครียดก็ได้ เอาเป็นว่าเขากินของเขานั่นแหละอยู่ที่หน้าบ้านเขา

นายกานีบอกว่าอึดอัดเรื่องลูกชายมานานเป็นสิบปีแล้ว
โดยบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวเองกับเมีย
นี่ก็คือแม่แท้ของลูกชายที่เสียชีวิตนี่แหละ
ถูกลูกชายดุด่าเหมือนหมูเหมือนหมามาโดยตลอด

เมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเอาควายไปเลี้ยง
ควายที่เลี้ยงไว้เนี่ยเอามาอาบน้ำเอามาล้างแล้วเอาไปผูกไว้ข้างบ้าน
อยู่ลูกชายก็มาด่า
มาด่าบอกประมาณว่า ให้เอาควายเนี่ย กับตัว พ่อเนี่ยออกไป
ไม่รู้เขารำคาญอะไรอะไล่ให้เอาควายกับพ่อเนี่ยออกไปจากบ้าน
พร้อมกับพยายามจะมาทำร้ายร่างกายด้วย
แล้วลูกชายก็เอามีดที่เป็นมีดพระวิ่งเข้ามาจะไล่ฟัน

รับว่าตอนนั้นก็โมโหมาก ก็พยายามอดทนอดกลั้นให้มันถึงที่สุดแล้ว
แต่ว่าเมื่อวานนี้ไม่ไหวจริงนะฮะ
ก็เลยไปคว้าเอาปืนที่อยู่บนบ้านมาใส่กระสุน
แล้วยืนรออยู่ตรงหน้าต่าง พอลูกมาก็ยิงใส่ไป
ตอนนั้นลูกชายเนี่ย ไม่ยอมหยุดด่านะฮะ
ตอนที่เขามองลงมาจากหน้าต่างลูกชายยืนอยู่ข้างล่าง
เขาปิดประตูไว้ไม่ให้ลูกเข้ามาข้างบนเนี่ยนะ
ลูกไม่ยอมหยุดด่าก็เลยยิงสวนไปนัดหนึ่ง
โดนลูกชายเข้าไปล้มฟุบอยู่นะฮะ
โดยมีเมียของลูกชายพยายามเข้ามาช่วยพาส่งโรงพยาบาล
ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้หนีนั่งรอตำรวจอยู่ที่แคร่ที่บ้านนั่นแหละ
เอาคุยนี่แล้วก็เอาให้น้ำไปไว้มองเก้าเอาตั้งน้ำให้คุยกิน บอกกับพ่ออย่างซี่เลย

หันไปว่าป่านนั้นมันก็อยู่ร่วมโลกกันไว้แล้ว

มันเมื่อยอดแล้วสามปีสี่ปีมาห้าหกปีมาแล้ว

มันก็กำพาปี้เล่นใส่รถเนี่ยผมนั่งอยู่ครับ

คล่องแคล่วอยู่เจ็ดสิบหกปีนะครับผมนี่

มันหนักใช่ไหมปีนี้ ปีห้าหกนี่นักขนาดทุกวันเลย เครื่องใช้ของซอยบุมีอย่างเลยทุก

ผมก็ว่าสิมือไปวางดอกไม้จันทร์
นายกานีเขาบอกเล่าให้ฟังกับคุณภูริพัฒน์เนี่ย

เขาก็บอกว่าเขาก็เนี่ยเขาโดนมาตลอดอะ
แล้วเมื่อวานนี้เขาบอกเขาอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วเนี่ยแต่เขายังคล่องแคล่วอยู่
ถ้ายังไม่คล่องแคล่วเดินเหินไม่สะดวกนี่ป่านนี้ตายไปแล้วถูกลูกฟันตายไปแล้ว
นายกานีบอกว่ายอมรับผิดทุกอย่างทุกข้อหาไม่ปฏิเสธด้วยกับสิ่งที่ทำลงไป
ทำไปเพราะเหลืออดจริงจริงกับลูกชายคนนี้เพราะตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ย
ลูกคนนี้ไม่เคยทำให้ตัวเองกับเมียมีความสุขเลยมีแต่เอาความทุกข์มาให้
ซ้ำยังเคยคิดจะฆ่าคนในบ้านแบบฆ่ายกครัวมาแล้ว ถ้าลูกคนนี้ไม่ตาย
อาจจะเป็นคนอื่นในบ้านที่ต้องจบชีวิตลงอย่างแน่นอนนี่แต่อันนี้พ่อเขาบอกนะ
คือในมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าลูกชายเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะฮะ
ส่วนแม่ของนายนวพลผู้ตายนะครับแม่บอกว่าลูกชายเคยมีเมียเป็นคนร้อยเอ็ดอยู่คนหนึ่ง
แล้วก็มีลูกด้วยกันแต่ว่าลูกอะ พิการตั้งแต่เกิดนะความจริงพออยู่ในท้องก็รู้แล้วว่าพิการนะฮะ
ตั้งแต่ออกมาจากในท้องก็ ทีนี้เขาก็พากันหนีไปนะสำหรับลูกเมียเพราะว่าทนความโหดร้ายของลูกชายไม่ไหว ค่ะ
อันนี้เมียคนนั้นนะกับลูกที่คลอดมาแล้วพิการเนี่ยเมียเขาพาหนีไปแล้ว
เมื่อก่อนลูกชายก็เป็นคนปกติทั่วไปมาเป็นคนโมโหร้ายในช่วงเจ็ดแปดปีให้หลังนี่แหละ
ดุดาพ่อแม่สารพัดขึ้นมึงขึ้นกู แต่พ่อกับแม่ก็ทนมาตลอด
ก็แปลกใจว่าทำไม เวลาลูกชายเนี่ยอยู่กับคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะ
ไปทำงงทำงานอะไรก็ปกติแต่พอมากับพ่อกับแม่ก็เป็นแบบนี้
อารวาสทำลายข้าวของ โมโหร้ายอารมณ์ร้ายทำร้ายร่างกาย
รับว่าส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากลูกชายติดกัญชาหนักมาก
เวลามาขอเงินพ่อกับแม่ไม่ได้จะหาเรื่องดุด่าแล้วก็ทำร้าย
แล้วก็จะใช้มีดเนี่ยเป็นมีดพระยาวพยายามไล่ฟันอยู่ตลอด
ตัวแม่เองก็แก่แล้วสุขภาพไม่ดีเป็นมะเร็งตับด้วย
ยังไงก็ไม่มีทางสู้ ก็เลยกลัวนะ กลัวมาก
ไม่รู้ว่าวันไหนจะถูกลูกฆ่าตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ค่ะ
ตอนที่ลูกเสียชีวิตแล้วก็ไปเคาะฝาโลงบอกลูกชายว่า
ไม่ต้องห่วงเรื่องทุกอย่างพ่อกับแม่ขออโหสิกรรมให้
ขอให้ไปผุดไปเกิดในพบภูมิที่ดี
อย่าห่วงอย่าใยกู แม่บอกมึงบ่ฟังมึงโศกพอมึง
แม่เบาหันมึงอย่าซื้อมาจ้องกรรมจ้องเว้นกูอีกแต่นี่ไป
มึงไปเกิดไปขานผู้เดียวมึง มึงว่ากูนี่บอกไปได้เป็นแม่มึง
บ่ได้เป็นพ่อมึงกูไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงเกลือมึงมา
มึงจังมาเฮ็ดในนี้ ไปสาลูกเอ้ยไปดีมีสุข
แม่บอกแม่โหสิกรรมให้แล้ววานนี้หัน
ได้ตัดสินใจทำพิธีชาปนกิจไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ พอเกิดเหตุ
กิจไปแล้วนะครับเพราะว่าญาติบอกว่าไม่อยากเก็บไว้หลายวัน
ช่วงนี้เป็นช่วงของเรื่องของโรคโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็ไม่มีเงินทองที่จะจัดงานศพหลายวันด้วย
ตัวนายกานีใช้หลักทรัพย์เป็นหลักประกันสี่แสนบาท

ก็ได้ขอโทษเมียกับลูกคนอื่นกับสิ่งที่ทำลงไป

เพราะก็เห็นพฤติกรรมของลูกชายคนที่เสียชีวิตมาตลอด
ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับสอบปากคำเพิ่มเติม
ถ้าครบถ้วนต่างแล้วก็จะส่งฟ้องกันต่อไปนะฮะตอนนี้ก็ให้ประกันตัวไป
พ่อก็ต้องไปสู้กันในชั้นศาลอาจจะอ้างเรื่องของการป้องกงป้องกันอะไรอย่างนี้นะก็ว่าไปนะคะ